ส่วนร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ค่ะอยู่รามคำแหง๑๙
เขาก็ติดกล้องวงจรปิดเพื่อความปลอดภัยของร้าน
พอเปิดกล้องวงจรปิดดูสิ่งที่เห็นมันไม่ใช่โจรมาขโมยของหรืออะไร
มันคือดวงไฟแปลกซึ่งก็ไม่รู้ว่าดวงไฟนี้คืออะไรกันแน่ค่ะ
สิงหาคมสี่ทุ่มสี่สิบนาทีคือกล้องเวลาจะไม่ตรงนะคะเวลาจะเร็วกว่าหน่อย
วันนี้เราเลยส่งคุณบอมอภิวัตนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ร้านนี้ค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป้าทองคำซอยรามอินทราสิบเก้านะคะ
มีหุ่นปั้นพญานาคอยู่หน้าร้านมีภาพพระพุทธรูปติดอยู่รอบรอบร้าน
ตรงกันข้ามกับร้านก็เป็นสวนกล้วย
เราได้คุยกับเจ้าของร้านค่ะคุณพาซินีอายุสี่สิบเก้า
เล่าให้ฟังว่าเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวมาสิบกว่าปีแล้ว
ขายตั้งแต่เช้าจนถึงห้าโมงเย็นแล้วก็ปิดร้านกลับบ้าน

ทีนี้วันนั้นฝนตกก็เปิดดูผ่านมือถือ
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่ติดเอาไว้ในร้าน
สิ่งที่ตั้งใจจะดูก็คือน้ำท่วมร้านหรือเปล่า

แต่เห็นเนี่ยค่ะ แสงสีส้มผ่านกล้องไป
ตอนแรกก็เอ๊ะโจรหรือเปล่าใครถือไฟฉายเดินผ่านหรือเปล่า
พอซูมดีดูไปดูมาวนซ้ำไปซ้ำมา
มันไม่ใช่ละ เลยตัดสินใจโพสต์คลิปนี้ ครับ
เพื่อถามชาวเน็ตค่ะว่านี่คืออะไร
นี่นะคะแล้วทางเจ้าของร้านบอกว่าเอาจริงตอนที่โหลดคลิปมาเนี่ยนะ
เหมือนโทรศัพท์ค้างทำอะไรไม่ได้เลยไปต่อไม่ได้เลย
พูดในใจว่าไม่ได้ลบหลู่นะแค่ขออนุญาตลงคลิป
พอคิดแบบนี้พูดในใจแบบนี้ ใช้งานได้ โพสต์คลิปได้เลย อืม อุ้ยเหรอ
แล้วดูเลื้อยอย่างนี้เลยนะหรือวิ่ง
ไม่รู้หรือลอยหรือบินหรือยังไง
ถามชาวเน็ตเลยเหรอ ชาวเน็ตตอบได้ไหมเนี่ย ค่ะ
เห็นก็เห็นปกติคนเดินก็คนเดินแต่มันแต่วันนั้นอะคือแบบก็แปลกอะ
เหมือนคนก็ไม่ใช่มันก็ไม่เชิงว่าคนหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย
ก็แปลกใจเหมือนกัน

ก็ไม่รู้หรือให้เราทำบุญให้เขาหรือเปล่าประมาณนี้

ก็มีใส่บาทก็นึกถึงอะไรอย่างนี้ก็บอก

ก็มีคนเจอเรื่องแปลกเหมือนกันนะคะ

แล้วเห็นเงาดำเหมือนคนเดินวนอยู่ในร้าน

ก็เลยไม่รู้ว่าเงาดำคือเงาใคร
เจ้าของร้านบอกว่าก็ไม่ได้ลบหลู่อะไร
ก็ทำบุญใส่บาทไปให้ก็แล้วกัน
วันนี้เราได้คุยกับคุณการอายุสี่สิบแปดปีเขาอยู่ในซอยนี้ค่ะ

คุณการบอกว่าแถวนี้ก็ไม่เคยมีสิ่งผิดปกติอะไรนะคะ

พอดูคลิปแวบแรกก็คิดว่าดวงไฟหรือเปล่า
ก็ส่วนตัวนะเขามองว่าก็คงเป็นเรื่องลี้ลับ อืม
แต่ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคล
ชาวเน็ตค่ะถามชาวเน็ตใช่ไหมคะ
ชาวเน็ตก็พยายามจะตอบให้ชาวเน็ตเสียงแตก ครับ
บ้างก็บอกว่าสิ่งลี้ลับนั่นแหละ อืม

ดวงวิญญาณผู้ชายนี่ระบุเพศมา ให้ด้วย เป็น ผู้ชายด้วย
หรือผีโพงมาหาปลาหากบกินตอนกลางคืน
บ้างก็บอกว่าคนนั่นแหละ
คนแบบถือไฟฉายหรือไฟฉายติดหัว
ที่เป็นหมวกไฟฉายหรือเปล่า

ก็เลยขอกล้องวงจรปิดตัวเดียวกัน
บันทึกเหตุการณ์เวลาเดียวกันแต่คนละวันนะคะ

ร้างเขารู้สึกแปลกใจว่าคืออะไรเนี่ยอืมมันไม่ได้เห็นเป็นรถ เหมือนคนเหมือนคนเดิน
เหมือนกับแบบคนเดินหรือเปล่าไม่แน่ใจ
หรือเป็นการเออเลอร์ก็คือการพลาดของกล้องวงจรปิด
เดี๋ยวลองฟังเสียงอาจารย์ออสก็แล้วกันค่ะ
ที่เกิดจากการ โหมดตอนกลางคืนของกล้องครับ
เพราะฉะนั้นตรงที่เห็นเนี่ยน่าจะเป็นวัตถุที่ไม่ใช่สิ่งลี้ลับอะไร

แต่ว่าที่ตำแหน่งคนตรงหัวเนี่ยน่าจะมีอะไรที่สะท้อนแสงได้ครับ อืม ท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาที่เพจไทยรัฐนิวโชว์ บอกมันคือแมลงตัวนั้นตัวนี้ ค่ะ คุณผู้ชมบอกคนชัดๆคนวิ่ง นี่ อะท่านผู้ชมครับ